กลับมาช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมพาไปดูเรื่องที่เป็นเรื่อง Talk of the Town ในวงการบันเทิงกันหน่อยนะคะ
กรณีที่ไฮโซแชมป์ไปทำร้ายร่างกายคุณรัศมีแขที่ผับแห่งหนึ่งที่พัทยา
คุณรัศมีแขแกก็เลยไปแจ้งความเอาผิดแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะ
เหตุการณ์เกิดคือสามกันยายนที่ผ่านมา
ปรากฏว่าอีกวันถัดมาค่ะคุณรัศมีแขให้สัมภาษณ์กับคุณมดดำในรายการข่าวใส่ไข่
เล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเดี๋ยวไปดูบรรยากาศช่วงนี้หน่อยค่ะ
ก็มันก็โดนเต็มแหละพี่มันก็ขวดเข้าหน้าฮะ
ว่าตอนนี้มันเริ่มมันเริ่มมีปวดตรงฟันตรงด้านบนด้วยเดี๋ยวก็ต้องไปดูด้วยค่ะว่า
แบบเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า แล้วเขาติดต่อกลับมาขอโทษขอโพยหรือยัง
ก็มีอยากจะคุยครับแต่ว่าพอดีทางเรายังยังยังไม่
แล้วทำไมหล่อนไม่ตีเขากลับบ้าตัวหล่อนก็ใหญ่
ก็เอาจริงก็คว้าไม่ทันด้วยแหละพี่
อ๋อมันเร็วมากเหรอน้องแขมันเร็วมากใช่ไหม
เลย เพราะมันเร็วมากทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก
แขแขอยากจะฝากอะไรถึงคนที่ตีหน้าแขไหมลูก อุ้ย
ก็เอาจริงๆก็ไม่มีอะไรฮะก็มันทำไปแล้ว

เราเป็นว่าเรามาทำทุกอย่างให้มันถูกต้องดีกว่าค่ะ
หลังจากเกิดเหตุนะคะเมื่อวานนี้คู่กรณีก็คือ
ไฮโซแชมป์ค่ะออกมาโพสต์ไอจีอินสตาแกรมนะคะ

แล้วก็ขอโทษขอโพยคุณรัศมีแขนะคะ
ล่าสุดวันนี้ค่ะคุณรัศมีแขมีความเคลื่อนไหว
เป็นครั้งแรกนะคะเจ้าตัวเนี่ยโพสต์อินสตาแกรมค่ะ
พร้อมกับแคปชั่นบอกว่า ขออนุญาตพักตัวพักกายพักใจนะครับ
แล้วก็ติดแฮชแท็กวิถีคิงคองค่ะ
แล้วก็เพื่อนศิลปินดารานะคะไปให้กำลังใจเยอะ
เฉพาะหมอกล้องสรวิทย์คอมเมนต์บอกว่ากลับมาได้แล้ว
อย่าไปเสียเวลาจิตตกรัศมีแขก็ตอบกลับไปว่า
แป๊บพี่หมอทีนี้ประเด็นที่มันเป็นดราม่าต่อเนื่อง
สำหรับวันนี้เนี่ยกรณีที่ไฮโซแชมป์เนี่ย
มีการไปโพสต์เมื่อวานเนี่ยโพสต์อินสตาแกรมขอโทษใช่ไหมคะ
แล้วก็ไปโพสต์หลักฐานการโอนเงินค่ารักษาพยาบาล
จำนวนเงินทั้งสิ้น สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก บาทที่โอนให้กับคุณรัศมีแข
เนี่ยค่ะสุดท้ายลบไปนะคะแต่คราวนี้มันเป็นดราม่า
เพราะว่าชาวเน็ตเขาแขวะค่ะเขาเหน็บค่ะ
บอกว่าแหมโอนเป๊ะเหลือเกินนะฮะสองพันสี่ร้อยแปดสิบหกบาท
นำมาสู่ผู้ชายคนนี้ค่ะคุณผู้ชมอีกคนหนึ่งนะคะ
คู่กรณีของไฮโซแชมป์วันนี้ออกมาโพสต์เช่นเดียวกันค่ะ
ชายอานันทวีปชายางกูลณอายุทยานะคะ
ออกมาโพสต์ข้อความเผ็ดร้อนผ่านทวิสเตอร์ส่วนตัว
ข้อความบอกว่าเห็นถนัดโอนเป๊ะรบกวนโอนในส่วนที่ศาลดีกาพิพากษาสั่งให้จ่ายมาด้วย
นี่แปดปีแล้วคิดว่าให้เวลาในการตั้งตัวเก็บเงินนานเกินพอแล้วนะ
ยอดนี่ค่ะคุณผู้ชมดูนะคะ สองล้านเจ็ดแสนหกหมื่นแปดร้อยแปดสิบหก บาท ยี่สิบสี่ สตางค์
จ่ายมาเป๊ะแบบนี้ได้นะไม่ว่ากัน
แฮชแท็กรัศมีแคแฮชแท็กเซฟรัศมีแขค่ะ
คู่นี้คุณผู้ชมค่ะเขาเคยมีคดีความกันเมื่อปี สองพันห้า
โดยชายอานันทวีปเนี่ย เป็นโจทยื่นฟ้องคดีแพ่งเรียกค่าเสียหายจากไฮโซแชมป์
กรณีที่ไฮโซแชมป์ไปเบี้ยวค่าจ้างจัดอีเวนต์
คดีนี้ไฮโซแชมป์เนี่ยแพ้คดีจนต้องมีการชดใช้เงินจำนวนดังกล่าว
วันนี้นักข่าวของเราก็พยายามที่จะติดต่อไปที่คุณชาย
เธอเองก็ออกมาโพสต์ไอจีครั้งแรกนะคะหลังจากที่เกิดเรื่องราวภาพนี้นะคะ
มีอยู่อันหนึ่งนาฬิกาทรายมันหมดไปแล้วนะคะ
ชาวเน็ตก็ตีความต่างนานาไปว่าเอ๊ะเธอจะสื่อความหมายอะไรค่ะ
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐสอบถามไปที่ผู้จัดการส่วนตัวของคุณน้ำหวาน
ถามว่าน้ำหวานพร้อมจะเปิดใจถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นหรือยัง
ก็สามารถสัมภาษณ์ได้ตามปกติแต่จนถึงตอนนี้
ทีมข่าวยังไม่ได้คำตอบจากผู้จัดการส่วนตัวว่า
เอ๊ะแล้วน้ำหวานเนี่ยเขาจะมีงานอีเวนต์เมื่อไหร่ค่ะ
ส่วนคดีความที่คุณรัศมีแขไปแจ้งความไว้ที่สพเมืองพัทยานะคะ
เราติดต่อไปแล้วปรากฏว่ายังไม่มีความคืบหน้าเรื่องของคดีค่ะ